ที่เรียกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในกระแสมากนะฮะ
เป็นเรื่องของ กรณีลูกในพลนะฮะ
ถูกรุมกระทืบนะครับที่มาลินสกายนะครับ
แล้วก็ตอนแรกก็มีการสันนิษฐานกันนะฮะว่า
เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะจากกรณีที่

แต่ตอนนี้เรื่องก็ได้มีการออกมาชี้ชัดกันแล้วนะครับ
เคลียร์กันแล้วว่าจริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของนักแสดงที่มาสั่งนะครับ
ว่าทางคุณอุ้มเองเนี่ยนะฮะก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวแล้วนะครับ
ต้องบอกอย่างนี้นะฮะจากกรณีที่นาย
อิสราอิสรานุวัฒน์นะฮะหรือน้องเจมส์
อายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยนะครับซึ่งเป็นลูกของพลตรีวิทยานะครับ
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ สามสิบแปด นะครับ
ถูกกาดดารารุมทำร้ายจนได้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
หลังเจ้าตัวเนี่ยพยายามจะเข้าห้องน้ำแต่เข้าไม่ได้
โดยภายหลังนะฮะทางดาราสาวอุ้มลักษณะนะครับ
ก็ได้มีการออกมาชี้แจงนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยดาราไม่เกี่ยวนะครับ
รวมถึงบอลกฤษณะแฟนนุ่มเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเจ้าของผับนะฮะ
ขณะที่ทางด้านของพลตรีวิทยาเนี่ยนะครับ
คุณพ่อของน้องเจมส์นะฮะก็ยืนยันนะครับ
จะเอาเรื่องถึงที่สุดไม่ขอยอมความเด็ดขาดนะครับ

วอนตำรวจนะครับสอบถึงต้นเหตุด้วยว่าทำไมดาราชายเนี่ย
ไปทำอะไรในห้องน้ำถึงได้นานนานขนาดนั้น

อ่านะต้องให้กาดมายืนคุมนะครับ

ขณะที่ผู้เสียหายนะครับคุณหมอก็ขอเลื่อนให้สอบปากคำไปก่อน

อันนี้คือตัวน้องเจมส์นะครับ

เลขานุการของโครงการตลาดมารินพาซ่า

พร้อมบอกว่าเจ้าของเครือโครงการเนี่ยนะ

ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วขณะนี้อยู่ที่ฮ่องกง
ได้มอบหมายให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนนำกระเช้าเนี่ยนะครับ

สถานที่เกิดเหตุที่เป็นผู้เช่าเนี่ยนะครับ

เจ้าของร้านนะฮะทำสัญญาเช่าเป็นร้านอาหาร
แต่เมื่อมีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้น
ได้ยกเลิกสัญญาเช่าไปแล้ว

ด้านคดีความต่างๆก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ

ก็คือทางคุณอุ้มเองก็ได้มีการออกมามาแถลงข่าวนะครับ

เพราะว่าเหมือนกับโต๊ะที่มีเรื่องอยู่เนี่ย

แต่แกก็นั่งอยู่อีกมุมหนึ่ง นะฮะ
แล้วที่ว่าไม่ใช่เจ้าของ

แต่ว่าทางมีบุคคลท่านหนึ่งออกมายืนยันว่า

แต่ก็มีอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่า
แล้วเมื่อก่อนทำไมถึงได้มีคลิปออกมา

คือตอนนี้ก็เลยคนก็เลยงงกันไปใหญ่
ก็เดี๋ยวต้องรอทางคุณบอลเองออกมาพูดเองนะฮะ
แต่ว่าคุณอุ้มออกมาแถลงในฐานะแฟนคุณบอล
คือไม่เขาออกมาแถลงในมุมของนักแสดง

ว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับทีมนักแสดงเลย
นักแสดงไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ

อาจจะต้องให้คุณบอลมาสัมภาษณ์อีกมุมหนึ่งนะครับ
ก็คงจะต้องมีการแถลงข่าวต่อไปว่ายังไงนะฮะ

ทางตำรวจเองได้มีการออกหมายเรียกคุณบอลกฤษณะแล้วนะครับ

รวมถึงดาราที่อยู่ในมาเลสกายในคืนนั้นด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมาที่ยี่สิบแปดนะฮะ
ที่สพช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เป็นผู้บัญชาการอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ
เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีดังกล่าวนะครับ
บอกว่าขณะนี้การสืบสวนคืบหน้าไปมากนะฮะ
มีกล้องวงจรปิดอยู่ แต่ทำไมพอมันมีปัญหาปุ๊บเนี่ยกล้องนี้มันหายไป
ไม่ได้บอกว่ากล้องเสียบอกมันหายไปเลยถอนไปเลย อ๋อฮะ ใช่ว่าอย่างนั้น เขาบอกว่า
เขาบอกอย่างนี้เจ้าของร้านมีการออกมาบอกว่า
กล้องเนี่ยเสียไปร่วมนานสองเดือนแล้วนะฮะซึ่งกล้องตัวดังกล่าวเนี่ย
น่าจะบันทึกภาพขณะที่ลูกชายของในพลท่านนี้เนี่ยถูกทำร้ายที่โต๊ะหน้าเวทีได้
จึงถูกมือมืดสั่งถอดออกไปเพื่อทำลายหลักฐานเขาว่าอย่างนั้น

แต่ในความเป็นจริงยังไงเราต้องรอฝั่งเขาออกมาพูดกัน จะได้ชัดเจน
งั้นตอนนี้ก็มีแต่ส่วนที่เป็นดาราที่ออกมาแถลงว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้อง

นี่นะฮะนี่นะฮะเป็นคลิปที่เขาแชร์กันนะครับ

แต่พอถึงวันเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย
เขาบอกไอ้กล้องสองตัวนี้มันหายไปไม่รู้ใครออก
ส่องตัวนี้มันส่องไปที่หน้าห้องน้ำที่มีเรื่อง

เกิดข้างหน้าเลยที่ว่ามาหาเรื่องกัน
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะตามข่าวเนี่ยคือว่า
ตัวน้องน้องเจมส์เนี่ยลงไป

ก็เลยไปต้องไปเข้าห้องน้ำหญิงแทนหลังจากนั้นก็ได้กลับ

พอกลับมาที่โต๊ะเสร็จปุ๊บก็ได้มีการไปพูดกับกาด

บอกว่าเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ถูกนะเพราะว่าเขาเนี่ย

นู่นนี่นั่นสักพักก็เลยไปนั่งที่โต๊ะ

มาเกิดเรื่องที่บริเวณโต๊ะอาหารไม่ได้หน้าห้องน้ำ

วงของกล้องที่เขาฉายให้ดูนี่ใช่ไหม
ครับผม สองตัวที่หน้าเวทีหันออกมา

คุณจอมขวัญนะฮะกับฐานตรง

ได้มีการเดินทางไปที่เชียงใหม่นะฮะ

ตอนนี้ที่เรายังไม่เจอเลยก็คือคุณบอล

ใช่ใช่ใช่นะฮะก็น่าจะเป็นอีกสักแป๊บนึงอะ